วันอันตราย เจ็ด วันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สอง มกราคม สองพัน
อุบัติเหตุรวมที่เกิดขึ้น สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสาม ศพ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ
ส่วนจังหวัดผู้ที่ไม่มีเสียชีวิตตายเป็นศูนย์เลย

ตราด พยาว แม่ฮ่องสอน ยะลา ลำพูน และสตูลค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด

ส่วนจังหวัดที่ผู้มี มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดเนี่ยได้แก่กรุงเทพมหานคร
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ
ดื่มแล้วขับเมาแล้วขับนั่นเองนะคะ
ยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์
สำหรับสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่สองมกราคม
เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้นสามร้อยห้าสิบสี่ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สี่สิบห้า ศพ แล้วก็ผู้บาดเจ็บ สามร้อยห้าสิบเก้า คน
ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับสถิติอุบัติเหตุ
กับช่วงเดียวกันปีที่ผ่านมา
จำนวนอุบัติเหตุลดลงนะ
ลดลงสามร้อยเจ็ดสิบครั้ง
ผู้บาดเจ็บลดลง สามร้อยเก้าสิบสาม คน
ผู้เสียชีวิตลดลง เก้าสิบ คน
ก็เป็นข่าวที่ดีแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือต้องเหลือศูนย์เลย

ค่ะส่วนเรื่องของคดีนี้นะคะเจ็ดวันอันตรายผ่านไปค่ะ
คดีเกิดขึ้นทั้งหมดประมาณ สองหมื่นห้าพัน คดี
พากษาเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ สองหมื่นสี่พัน คดี

เมาแล้วขับไงสองหมื่นสามพันไง
และรองลงมาขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตและสามขับรถ
ขณะเสพยาเสพติดค่ะ